พาคุณผู้ชมไปที่วัดกลางบางพระที่จังหวัดนครปฐม
คุณผู้ชมเข้าไปในวันที่เขาถวายสิ่งของแก้บนแล้วคุณจะตกใจ
เห็นหัวหมูเรียงรายอยู่ห้าร้อยหัวโอ้โหเยอะขนาดนี้
เอาไปแก้บนเพราะว่าคนที่มาบนประสบความสำเร็จ
และหนึ่งในคนที่ไปบนนั้นก็เป็นอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย
เหรียญทองประเภททีมการแข่งขันมหาวิทยาลัยอาเซียน สองพัน
ไม่ใช่อดีตเขาเป็นนักกีฬายิงปืนตอนนี้
สงสัยว่าประสบความสำเร็จในกีฬาไงก็ เลยเอาหัวหมูมาถวายหรือเปล่า อา
นี่แหละครับหัวหมูกว่าห้าร้อยหัวถูกนำไปแก้บนหลวงพ่อสมหวัง
ที่วัดกลางบางพระตำบลบางพระอำเภอบางพระจังหวัดนครปฐม
หลังมีผู้บนบานสารกล่าวแล้วประสบความสำเร็จสองครอบครัว
ครอบครัวแรกเป็นของนางสาวเพชรธนพรพัทรกุลเมธา
อายุ สิบเก้า ปีเป็นชาวอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เป็นนักศึกษาปีหนึ่งมหาวิทยาลัยเอแบ็ค
เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยปืนสั้นอัดลมหญิง
หลังเข้าชิงการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียน สองพัน
ที่สิงคโปร์ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ค่ะ
และได้เหรียญรางวัลเหรียญทองประเภททีม
แล้วก็รางวัลเหรียญทองแดงประเภทบุคคล
จึงกลับเข้ามาที่วัดแห่งนี้นะครับ
เพื่อจะนำหัวหมูมาถวาย
โดยมีปืนสั้นอัดลมที่ใช้ในการแข่งขัน
พร้อมด้วยเหรียญทองและเหรียญทองแดงที่ได้รับรางวัล
นำใส่พานถวายแด่หลวงพ่อสมหวังไว้ด้วยนะครับ ค่ะ
ด้านของนายพบนพัฒน์สุพดำรงกุล
อายุห้าสิบสองปีผู้เป็นพ่อนะครับ
ก็เปิดเผยว่าตนเองก็เป็นโค้ชฝึกซ้อมในการแข่งขันให้กับลูกสาว

ก็ได้พาครอบครัวมาแก้บนดังกล่าว
ดังที่ได้ลั่นวาจาไว้ก่อนไปแข่งขัน
ก็ถือว่าเป็นฝีมือของน้องเขาด้วย
ประสบความสำเร็จแบบนี้ยินดีด้วยนะครับ

นางแพรวมณีจันดาวันอายุ สามสิบห้า ปี
อยู่ที่จังหวัดปัตตานีอาชีพประมง
ปัจจุบันอาศัยอยู่ในจังหวัดสมุทรสงคราม
ได้เดินทางมาแก้บนถวายหัวหมู

หากประสบผลสำเร็จจะนำหัวหมูมาถวาย
ปรากฏเป็นจริงดังที่ขอดังที่หวัง
ชวนครอบครัวมาแก้บน
แต่ไม่ได้บอกเจาะลึกนะว่าขออะไรไป
แต่บอกว่าใช้คำว่าประสบความสำเร็จ